ลูกแล้วมาช่วยกำลังใจให้กำลังใจในการเลี้ยงลูกดีกว่าค่ะสำหรับคุณพ่อป้ายแดงหมาดๆเลยนะคะนี่คนนี้คุณผู้ชมค่ะสำหรับคุณพ่อนี่คุณผู้ชมดู
เป็นคุณพ่อลูกอ่อน บอกเลยว่าคุณพ่อป้ายแดงแต่ละคนเนี่ยเขาไม่เสียชื่อความเป็นนักร้องจริงๆนะคะ
พ่อเป็นนักร้องทั้งทีเลยขอแต่งเพลงให้ลูกซะเลยค่ะ

แต่เวลาอยู่กับลูกชายนะกลายเป็นคุณพ่อสายละมุนเลย
ลืมภาพชาวร็อกโยกเต็มเหนียวบนเวทีไปแบบไม่ได้จริงคุณผู้ชมค่ะ
จะใครล่ะคุณพ่อตูนบอดี้แลมไงคะ
ในฐานะนักร้องอันดับต้นของประเทศไทยเนี่ย
ตูนก็ขอสื่อสายใยความรักผ่านเพลงให้กับน้องทะเลค่ะ
ลูกชายคนแรกนะคะด้วยบทเพลงที่ตั้งใจแบบสุดเลย
เพื่อฉลองครบรอบหนึ่งเดือนให้กับลูกชายนะคะ
ซึ่งมีผู้นำความน่ารักนี้ออกมาให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยเลยคุณผู้ชมค่ะ

เพลงให้ลูกน้อยเนี่ยก็รู้เลยว่าเพราะมากแล้วก็แต่งมาจากใจแน่นอนค่ะ

ร้องสายละมุนอีกคนนึงก็คือคุณพ่อโย่งอาร์มแชร์ค่ะ
คุณพ่อป้ายแดงแบบสดๆร้อนๆเลยเพราะว่าน้องอบเชยค่ะลูกสาวคนแรกเนี่ยเพิ่งจะลืมตาดูโลกยังไม่ ถึงอาทิตย์เลยค่ะหลังจากเฝ้ารอลูกสาว มานาน ถึงเก้าเดือนูเต็มคุณ ผู้ชม น่ารักมากๆเลย ค่ะ ค่ะ โอ้ ยเอ็นดแก้มเนาะอืม จริง
ด้วยความที่คุณพ่อเป็นนักร้องอะนะขอโชว์ skill แต่งเพลงเพื่อลูกสาวสุดที่รักนิดนึงแล้วกัน
ด้วยการบรรจงร้อยเรียงคำร้องค่ะท่วงทำนองออกมาเป็นเพลงโอ้เอ๋ยเจ้าอบเชย
โอ้โห ก็เป็นชื่อลูกสาวน่ารักละมุนมากเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
โอ้เอ๋ยเจ้าอบเชยนะเจ้าเอ๋ยไม่เคยให้มอง โอ้เอ๋ยนะเจ้าเอ๋ยเจ้าอบเชยเจ้าไม่เคยได้ โอ้เป็น สไตล์เขา เลยอะ น่ารักอะ
โอเอยโอเราอบเชย

สไตล์อาร์มแชร์นะคะที่คุณโย่งเคยเป็นนักร้องนำ
ได้ยินแบบนี้เราก็คิดถึงสไตล์แบบว่าดนตรีของพี่โย่งเหมือนกันนะ

ขอให้น้องสองคนก็น่ารักแข็งแรงนะคะตัวไวนะจ๊ะ
ใช่ค่ะน่ารักทุกบ้านเลยนะ